เรื่องราวของวัฒนธรรมประเพณีกันบ้างนะคะ
เดี๋ยวเราพาไปสืบสารพิธีการไหว้ครูรำวงย้อนยุค
แบบประเพณีล้านนากันหน่อยนะคะ
งานนี้นะคะเป็นการสร้างความสามัคคี
แล้วก็ช่วยให้สุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุแข็งแรงด้วยค่ะ

ประธานชมรมรำวงย้อนยุคกลุ่มดอกตะล่อม
รำวงย้อนยุคใน สิบสี่ ชุมชนเขตเทศบาลเมืองพยาว

ประธานชมรมรำวงย้อนยุคดอกดาวเรืองดอกมะลิ

รวมแล้วทั้งหมดกว่าร้อยคนเลยนะคุณผู้ชม
แต่งชุดกันสวยงามลายดอกขนาดนี้นะคะ
กำลังร่วมทำพิธีไหว้ครูรำวงย้อนยุค
สืบทอดประเพณีล้านนาโบราณค่ะ
เพื่อส่งเสริมแล้วก็สร้างความสามัคคี

แก่ผู้สูงอายุแล้วก็คนทั่วไปนะคะ
ให้ออกกำลังกายด้วยการรำวงแบบย้อนยุคแบบนี้นั่นเองนะคะ
พิธีไหว้ครูก็ประกอบด้วยขันข้าว
ดอกไม้ทูบเทียนขนมนมเนยสุรา
มีการยกครูไหว้ครูประพรมน้ำขมิ้นส้มปล่อยนะคะ

ซึ่งดัดแปลงประยุกต์เป็นการรำวงย้อนยุคนั่นเอง
แล้วก็มีการรำวงถวายไหว้ครูของแต่ละกลุ่มด้วย
โดยมีสาวรำวงแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอาพรสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ

คือมีดอกไม้ตรงหูด้วยนะคะ

ส่วนท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ให้การสนับสนุนด้วย ค่ะ โอ้โฮ ได้รำวงเพื่อ ออกกำลังกายกัน นอกจากจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว จิตใจเนี่ยใช่ไหม จิตใจยิ่งดีเลย ครับค่ะ สุขภาพจิตใช่ ถูกต้องเนี่ย เป็นสิ่ง สำคัญของผู้สูง อายุนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยสดใสร่าเริง
อายุเราก็จะยืนยาวด้วยแล้วก็เป็นวิธีการสืบสารประเพณีแบบโบราณดั้งเดิมมา
ทุกที่ต้องมีครูทุกอย่างต้องมีครูใช่ไหมเนี่ยอย่างรำวงย้อนยุคอย่างนี้
เขาก็มีการไหว้ครูที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้มาให้แก่เราด้วย ถูกต้องนะครับ